แนวหมู่บ้านริมฝั่งโขงในอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ก็เป็นเส้นทางสำคัญนะครับที่ขบวนการตัดไม้ชิงชัน
ลักลอบขนไม้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินายุง
น้ำสมจังหวัดอุดรธานีไปส่งอย่างประเทศเพื่อนบ้าน
เราจะไปติดตามกันต่อกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่

ทุกๆวันหลังได้รับแจ้งเหตุขบวนการลักลอบขนไม้ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงจากการข่าว
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
หรือนรขเขตน้องคาย จะออกเรือสกัดจับทันที
หัวหน้าสถานีเรือรัตนวาปีนรขเขตน้องคายยอมรับว่า
ไม่เกรงกลัวการจับกลุ่มและพร้อมจะต่อสู้
เนื่องจากการขนไม้ข้ามฝั่งมีค่าตอบแทนที่สูงขึ้น
ในการขนไม้ข้ามเนี่ยมีค่าตอบแทนซึ่งมีมูลค่าสูงนะครับ
จึงทำให้ผู้ประกอบการในการที่จะกระทำสิ่งผิดกฎหมายเนี่ย
พร้อมที่จะเสี่ยงในเรื่องการขนไม้ข้ามสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ขบวนการเนี่ยได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมียุทธวิธีในการเข้าจับในช่วงกลางคืน
แต่ณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว
ผู้ขนไม้เนี่ยปรับเปลี่ยนมาใช้ในช่วงเวลากลางวัน
เป็นช่วงที่ว่าปลอดเจ้าหน้าที่ในปัจจุบัน
เจ้าที่ก็ยอมรับว่าขบวนการพวกนี้ไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่
สามารถลำเลียงได้ทุกตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขบวนการลักลอบขนไม้จะเข้าไปลักลอบตัดไม้ชินชัน

และจะนำไม้ออกไปพักตามบ้านผู้มีอิทธิพล

จากนั้นจะลำเลียงไม้ตามแนวหมู่บ้าน
เชื่อมต่อกันโดยไม่ใช่เส้นทางหลัก

และจะมีคนสังเกตต้นทางทั้งทางบกและทางน้ำ

ที่อำเภอสังคมอำเภอท่าบ่อ

ที่เหมาะแก่การสะดวกบรรทุกไม้หนัก
การลักลอบขนไม้ชิงชันนะครับออกนอกประเทศ
ก็จะมีรถกระบะบรรทุกไม้

ซึ่งจะเป็นที่รับตาเจ้าที่ครับ

จะให้กังหรือว่าคนขนย้ายเนี่ย

โดยการขนเนี่ยจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดครับ
เพื่อส่งข้ามออกนอกประเทศเพื่อนบ้านครับ

ผู้รับจ้างจะรีบนำเรือออกจากฝั่งทันที

โดยการขนไม้หนึ่งครั้งจะขนได้ สิบถึงยี่สิบ ท่อน

เขาต้องการเพื่อจะทดแทนไม้พยุง
ซึ่ง หาไม้พยุงที่มีขนาดใหญ่
คุณภาพดีหาได้ยากแล้ว
ไม้ชิงชันณปัจจุบันนี้
ก็มีเฉพาะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่มีคุณภาพดีแล้วก็สวย
แต่ด้วยความที่ เป็นที่ต้องการของในทุน
ที่เขามีแหล่งทุนมหาศาลจากประเทศจีน
มีการว่าจ้างคนเวียดนามบ้าง คนไทยบ้าง

ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปลายทางทั้งหมด

ทั้งไม้พยุงทั้งไม้ชิงชังณขณะนี้นะครับ
ไม้ชิงชันที่ลักลอบไปประเทศเพื่อนบ้านได้แล้ว

เพื่อตีตาไม้ประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งห่างจากประเทศจีน สองร้อย กิโลเมตร
จากนั้นจะใช้รถบรรทุกขนผ่านประเทศเวียดนาม

โดยใช้เวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้น

ทั้งทางบกและทางน้ำ
แม้เจ้าหน้าที่จะออกลาดตระเวนตรวจตราอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งในอนาคตทางเจ้าหน้าที่

และปราบปรามขบวนการลักลอบตัดไม้ชินชัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน